และแน่นอนนอกจากการที่สื่อต่างชาติติดตามภารกิจต่างแล้ว
ก็ยังมีการนำเสนอเรื่องของการช่วยเหลือด้วย
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีหลายประเทศอย่างที่คุณจุธารัฐบอกไป
แต่ลาวสหรัฐจีนญี่ปุ่น
ผู้เชี่ยวชาญส่งอุปกรณ์มาอย่างเยอะแล้วก็ต่อเนื่องด้วย
ล่าสุดนะคะออสเตรเลียก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญเข้ามาสมทบ
ในการปฏิบัติการค้นหาด้วยเช่นกันนะคะ
นี่เป็นแถลงการจากเว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศออสเตรเลียค่ะ
ที่ระบุว่ารัฐบาลออสเตรเลียกำลังร่วมมือกับรัฐบาลไทย
ในการค้นหาทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงเชียงราย
โดยทีมช่วยเหลือพิเศษจากสหพันธ์ตำรวจออสเตรเลีย
ได้ส่งเจ้าหน้าที่หกนายเดินทางมายังจังหวัดเชียงราย
ทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญปฏิบัติการค้นหาในพื้นที่มืดสนิท
การกู้ภัยและดำน้ำในถ้ำ

โดยจะทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานทูตออสเตรเลีย
เพื่อตามหาช่วยเหลือและร่วมวางแผนกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยค่ะ
ซึ่งรัฐบาลออสเตรเลียระบุว่ายินดีทำงานสนับสนุนรัฐบาลไทยและกองทัพ
ในการติดตามหาทีมนักฟุตบอลเยาวชนและผู้ฝึกสอนรวม สิบสาม คนนะคะ
นายทหารกิจการพลเรือนประจำหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองทัพอากาศสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิก
ซึ่งเป็นหน่วยของกองทัพสหรัฐในญี่ปุ่น
ที่ถูกส่งมาตามคำร้องขอของรัฐบาลไทย
เพื่อเป็นอีกส่วนหนึ่งในภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง

ระบุถึงการทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังของทุกภาคส่วน
แล้วก็ขอบคุณทุกแรงใจจากคนไทยที่ส่งถึงเจ้าหน้าที่อเมริกันด้วย
โดยย้ำว่าสหรัฐกับไทยเป็นมิตรที่ดีต่อกัน
และที่ผ่านมาก็มีความร่วมมือกันหลายครั้ง
ไทยกับสหรัฐนั้นเป็นพันธมิตรที่ดีมากว่า สองร้อย ปีแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะสุขทุกข์ก็ช่วยเหลือกันโดยตลอด

ก็พยายามถามถึงอุปกรณ์ที่ทีมจากสหรัฐนำมาด้วยนะคะ
แต่ก็ระบุว่าเครื่องมือของรัฐบาลสหรัฐนั้น
จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกู้ภัย
และที่สำคัญก็คือความรู้ความเชี่ยวชาญจากทีมสหรัฐนี่แหละค่ะ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่สามารถทำงานได้ในสภาวะที่ยากลำบาก
แล้วก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญในการกู้ภัยร่วมทีมด้วย
เจ้าหน้าที่จากทีมสหรัฐนั้นไม่สามารถตอบได้นะคะว่า
ทีมช่วยเหลือเข้าไปในถ้ำได้ถึงระดับไหน
เพราะการค้นหาในถ้ำนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไทย
แต่ยืนยันเต็มที่เลยว่าเจ้าหน้าที่อเมริกันพร้อมให้ความสนับสนุน
ตามคำร้องขอจากเจ้าหน้าที่ไทยเต็มที่ค่ะ